คุณผู้ชมครับไปดูที่เรื่องของการเมืองกันบ้าง
ตอนนี้กลายเป็นปมดราม่าครับของสสพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ซึ่งปรากฏเป็นคลิปเป็นภาพว่ามีสอสอจำนวนมากครับ
ไปร่วมงานสังสรรค์งานหนึ่งครับ
เป็นคลิปออกมาตอนนี้นะครับแน่นอนก็มีการไม่พอใจกับอีกฝากฝั่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นสอสอในพักเดียวกันนะครับ
ในขณะที่ตอนนี้มีการขอความร่วมมือว่างดจัดกิจกรรมที่มีคนไป
รวมตัวกันจำนวนมากติดตามพร้อมกันกับความเคลื่อนไหวการเมืองอื่นครับ
เกิดความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐ
เมื่อมีแชทไลน์ของพรรคหลุดออกมา
โดยสสทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์สสกทม.
พิมพ์ข้อความเตือนเพื่อนสอสอภายในกลุ่ม
เกี่ยวกับการจัดงานวันเกิดจะเหมาะสมหรือไม่
เนื่องจากขณะนี้อยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาด

และอาจถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ได้

นางสาวปรินาไกรคุป สสราชบุรี
ตั้งคำถามกลับว่านางสาวทิติพัฒน์
มาขวางจัดวันเกิดสามชั่วโมงก่อนงานจะเริ่ม
ในขณะที่ตัวเองก็ไปร่วมงานแต่ง

ประเทศไทยยังไม่ได้เข้าสู่บรรยากาศ
ห้ามจัดกิจกรรมงานวันเกิดงานแต่งงานศพ
พร้อมตั้งข้อสังเกตอาจเป็นเพราะความไม่พอใจ
มีเรื่องส่วนตัวคาใจกันระหว่างสสทิติพัฒน์
กับสสศิระเจนจาคะหรือไม่
เพราะการจัดเลี้ยงทำที่บ้านของนายศีระ
สรุปว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของผู้แทนใจแคบ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม

ยืนยันว่าเป็นเพียงงานเล็กมีผู้ร่วมงานสี่สิบคน
มีโต๊ะหกโต๊ะซึ่งตั้งห่างกันหนึ่งเมตรอยู่แล้ว
ขณะเดียวกันในงานมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อยู่แล้ว
โดยมีเจลล้างมือก่อนร่วมงาน
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้
ในที่ประชุมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกคน
ใส่หน้ากากอนามัยและนั่งห่างกันหนึ่งเมตร

และภายหลังการประชุมลงมาแถลงข่าวร่วมกับรัฐมนตรี
เกี่ยวข้องกับการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า
ขาดเพียงนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ส่วนดราม่าหลังจากนายวิชัยโภชนกิจ
อธิบดีกรมการค้าภายในที่ถูกคำสั่งนายกรัฐมนตรี
เด้งจากกระทรวงพาณิชย์ไปปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรี
จากกรณีปัญหาการบริหารจัดการหน้ากากอนามัย
ในที่สุดนายวิชัยทำหนังสือขอลาออกจากตำแหน่ง
ทั้งที่เหลือเวลาเกษียณเพียงหกเดือน
นายจุลินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุว่า
ตัวเองยังไม่ได้อนุมัติหนังสือลาออกของนายวิชัย
ระหว่างนี้ให้นายวิชัยลาพักร้อนจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน
แล้วค่อยมาพิจารณากันอีกครั้ง
นางมาริกาบุญมีตระกูลมหาศุขที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
มอบหมายให้นายนิติธรล้ำเหลือทนายความเข้าแจ้งความดำเนินคดี
กับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

กรณีไลฟ์สดกล่าวพาดพิงนางมาริกาหลายครั้ง
ว่ามีความเชื่อมโยงกับการส่งออกหน้ากากอนามัย
และเป็นคนรับส่วนต่างจากบริษัทที่มีการส่งออกหน้ากากอนามัยไปต่างประเทศ
แม้จะไม่ระบุชื่อตัวบุคคลแต่เปิดเผยตำแหน่งชื่อกระทรวง

จึงขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมายปกป้องตัวเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน